เราไปดูเรื่องผลการแข่งขันฟุตบอลในบ้านเรากันหน่อยนะครับ
ไฮไลท์ก็คือคู่นี้ครับ
เปิดบ้านเจอกับการท่าเรือที่ไม่ชนะมาสี่นัดในทุกรายการ
แล้วก็บุกมาเล่นแบบไร้แฟนบอลของตัวเอง
จากว่าหวั่นเรื่องปัญหากระทบกระทั่งกันเหมือนในอดีตนะครับ
ครึ่งแรกเนี่ยก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
จากนั้นครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบสี่เป็นการท่าเรือครับ
เดี๋ยวดูนะครับมีจังหวะของการท่าเรือ ในช่วงครึ่งหลังครับ

เปิดฟรีคิกโดยประกอบเปรมพักนะครับแล้ว
โอ้โหบอลหลุดเข้าไปสุดท้าย
ปากรเนี่ยเป็นตัวสำรองนะครับเปิดฟรีคลิก
บอลไปโดนขาของธีรสินแดงดานะครับ
กลายเป็นสกัดเข้าประตูตัวเองครับ
ตอนแรกดูไกลนึกว่าโดนเอเลสดอเลาะนะครับ

จากนั้นนาทีแปดสิบครับชาลิวชัปปุยโอแจกส้มครับ
จ่ายคืนหลังไม่ดีไปเข้าทางของโรนันโดแบล็คเบิร์นกองหน้าตัวใหม่ครับ
ดีกีทีมชาติปานามานะครับล็อกหลบด่างวันเลิมแล้วก็ยิงเข้าไปครับ
จบเกมท่าเรือเข้าสู่รอบแปดทีมชนะ สองศูนย์ ครับ
จะมีโปรแกรมจับสลากประกบคู่กันในวันศุกร์นี้ครับ
ส่วนผลในคู่อื่นนะครับ
บ้านค่ายยูเนเต็ดนะครับก็แพ้ให้กับตราดไปหนึ่งต่อ
นครศรียูเนเต็ดแพ้ราชบุรีไปศูนย์ต่อ
บุรีรำนะครับชนะระยองไปห้าต่อศูนย์นะครับ
แล้วก็แบงคอกนะครับเอาชนะโปรลิสเทโรไป
สามต่อหนึ่ง ศุลกากรยูไนเต็ดนะครับแพ้ให้กับเชียงรายไป
และนครราชศรีมานะครับเอาชนะสุราธานีไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
อีกหนึ่งคู่เนี่ยสุดประการซิตี้นะครับ ก็แพ้ให้กับทางไทยฮอนด้านะครับ
ด้วยสกอร์สองประตูต่อสามครับ